เจ้าของร้านหมูกรอบวงเวียนใหญ่
ร้านนี้ดังมากแต่ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดมาไม่นาน

เราเริ่มเปิดร้านครั้งแรกเมื่อ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ แล้ว ก็ เอ๊ะ
ตอนนี้นับมาก็ ปีกับอีก สี่วันมั้งครับวันนี้
แต่ประสบความสำเร็จมาก
ขอถามคิดยังไงมีนิมิตอะไรมีฝันมายังไง
หรือใครมาโดนใจให้เปิดร้านขายหมูกรอบเออ

ก่อนหน้านี้ก็ช่วยพี่สาวขายเกาเหลาที่วงเวียนใหญ่ครับ ค่ะ
มีเมนูหมูกรอบนะครับแต่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับ
เขาก็ทอดธรรมดาแต่ทีนี้มันมีวิกฤตหมูแพงอะครับ
ทีนี้ก็ส่งผลกดดันให้ผมเพราะว่าที่ร้านเขาไม่เอาหมูกรอบมาทอดแล้ว
เพราะว่ามันมันเกินที่ว่าเขาทอดแล้วก็แบบว่าไม่มีกำไรอะไรประมาณนี้
ก็เลยก็เลยแบบกดดันเราเพราะเรารับลูกค้า
ก็ถามหมูกรอบทุกวันก็เลย มาปรึกษาแฟนบอกว่าจะทำยังไงเนี่ย ค่ะ
ให้ร้านให้ร้านแบบว่ามีหมูกรอบขายได้
เพราะว่าลูกค้ามาถามใช่ไหมนั่นไง

เจอทุกวันเลยแล้วก็สุดแล้วก็ไปไปเข้าไปในชมรมคนรักหมูกรอบอะครับไปหาข้อมูล
ก็พอดีไปได้ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าของโรงงานหมูกรอบ
เขาก็แนะนำเราดูเทคนิคการทอดที่เขาส่งมาให้ ฮะ ค่ะ
เราก็เออน่าสนใจก็เลย ก็เลยลองเอามาทำดู ค่ะ

จากนั้นมาก็ได้พี่คนหนึ่งเขาเห็นว่าเราขายของอยู่ที่นั่น
เขาว่าน่าสนใจเขามาถ่ายพอพอถ่ายไปแล้วก็หลังจากวันนั้นอะ
เขาเอาไปลงปุ๊บก็เริ่มดังขึ้นมาเลย
คือหมายความว่าพอเราได้ไปได้สูตรจากเฟซบุ๊กกรุ๊ป
ได้สูตรมาแล้วเราก็มาลองทำ
แล้วก็ขายไปปรากฏว่ามีลูกค้ามาทานแล้วแชร์ไปในโซเชียลมีเดีย
จากนั้นมาก็โป้งป้างโด่งดังรีวิวกันมามากมาย
ข้ามคืนเลยใช่ไหมคะ ครับ

พอคนเห็นก็มาลองชิมดูลองชิมดูแล้วก็
เราก็เราก็เราก็ต้องทำพัฒนาฝีมือ
ก็ค่อยพัฒนาโดยอาศัยว่าปรึกษากับทีมงานทุกคนที่ที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ถ้าให้ดูจากตรงนี้ค่ะ หมูกรอบน่ะต้องมาอยู่แล้ว
แต่ใบเตยมาด้วยกันยังไงคะ
เคล็ดลับความอร่อยด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใบเตยมันมันไม่ไม่เคยไม่เคยมีที่บ้านก็ไม่ใส่อะ จะมีไม่ อ่า
อยู่ครั้งหนึ่งก็เราคิดว่าเออเราน่าจะสร้างความแตกต่างให้กับหมูกรอบนะ
แล้วทำยังไงที่จะทำได้เพราะหมูกรอบมันข้อจำกัดมันน้อย
มันใส่อะไรไม่ได้เลย แล้วก็นอกจากใบเตยแล้ว
ผมก็ดูว่าไม่ไม่มีอะไรที่จะทำได้แล้ว
ก็เลยลองใส่ใบเตยไป ตอนที่เราทอดหมูอะครับ ใส่ใบเตยทุกขั้นตอน ครับแบบนี้ ตอนตอนไหนคะใส่เข้าไปตอนไหนคะ ค่ะ ลงไปทอดด้วยอ๋อ ก็คือใส่ใบเตย
ครับแบบนี้ครับ มันทำให้หมูเป็นยังไงคะ มันทำให้หมูมีรสชาติที่ไม่เหมือนใครเลย ใช่มันจะหอมอ่อนๆอยู่ หอมด้วยไหมคะ เราอาจจะเคยเห็นนะใช่เป็นไงพี่ดาว ครับ ครับแต่ว่าแต่แต่ที่ว่าเราเรามั่นใจว่าใบ ได้กลิ่น
เพราะว่ามันมีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณหกขวบครับเป็นเด็กผู้หญิงนั่งรถมา

เขาเป็นคนแรกและคนเดียวที่พูดคำว่าน้ำมันอร่อย

ตั้งแต่นั้นเราก็ มานอน
ก่อนจะนอนคุยกันบอกว่าเออเด็กคนนี้ต้องไม่ธรรมดาแน
ก็พูดคนเดียวแล้วผู้ใหญ่ไม่เคยพูดเลย

ก็เลยบอกว่าอันนี้เหมือนเทวดามามาบอกเราอะ

ก็ตั้งแต่นั้นเราทีนี้เราใส่เป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวัน
คือเหมือนกับใบเตยมันอาจจะทำให้น้ำมันมันมีกลิ่นหอม

แต่เรายังไม่รู้แต่เด็กเขารับรู้ได้อย่างนี้ครับ

เห็นว่าน้ำจิ้มที่นี่มียังไงคะ
น้ำจิ้มของเราก็มีอยู่สองแบบนะครับ
แล้วก็ ตอนหลังเราก็เอาตัวนี้มาเสริม อ่า
นี่ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยกันนะ
บอกว่ามีลูกค้าแนะนำวิธีการทานแบบสุดอร่อยเลย

เขาบอกว่าเอาน้ำจิ้มสองอย่างมาปนกันแล้วจะอร่อยกว่า
ซีอิ๊วดำกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
ครับ ลูกค้าเป็นคนคิดค้นสูตรแล้วมาบอกจะทำอย่างนี้อร่อยกว่า
เอาใครชอบแบบไหนก็ได้จะทานแยกก็ได้ทานรวมก็ได้
พอถึงเรื่องของกระแสมาดีกว่าฮะจุดเริ่มต้นของกระแสฮะเฮียเริ่มจากอะไรฮะ
กระแสเหรอครับ กระแสที่ขายดีเหรอครับ ก็ อืม ค่ะ
ก็คนที่มารีวิวนะครับแล้วก็เราพยายามตั้งใจ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดทุกครั้งที่รีวิวมารีวิวเราให้สัมภาษณ์ไม่ดีเลย
แต่ว่าเขาตัดต่อออกมามันดี เราพูดติดติดขัดขัดนะครับ
ก็คือมาต่อเนื่องเลยใช่ไหม ฮะโอ ใช่ครับเหมือนเห้ มือนโชคดีอะพอหลุดพ้นโควิดมาชีวิตก็ดีขึ้นเลย ถ้ามา ถ้ามาเราประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ อืม ค่ะ
ว่าเราเรารอช่วงจังหวะพอโควิดลงปุ๊บเราเราเรา ดีขึ้นเลยเรา ขึ้นเลย
จากกระแสหน่อยนะคะว่า ก่อนที่จะมีกระแสกับหลังที่มีกระแสยอดขายเป็นยังไงเอาเป็น กิโลดีกว่าค่ะอา เออ อาครับเราเราเริ่มขายเราบอกว่าสิบกิโลเราพอจะมีกำไรแล้วสองคนก็อยู่กันได้
แล้วแต่ทีเนี้ย พอขายมามันมันทนไม่ไหวอะลูกค้ามามันหมดหมดหมดหมดหมด แล้วก็มาเช้าด้วยแล้วก็มันมันมันมาถึงทุกวันเนี้ย ค่ะฮะเออ
เราเริ่มขายห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มอะครับครั้งแรก ครับแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เก้าโมง ค่ะอุ้ยหกชั่วโมง เป็นช่วงเย็น
ช้า ถึงห้าโมงเป็นรอบของผมนะครับ แล้วก็รอบที่เราเคยขายเคยเคยตั้งใจขายนั่นคือกลายเป็นรอบของพี่
สาวไปแล้ว คือต้องมีญาติพี่น้องมาช่วยขายแล้ว
ยายเวลาขายแล้วด้วย กี่กิโลคะล่าสุดกี่กิโลคะ ล่าสุดกี่กี่กิโลครับอ่า ตอนนี้ผมไม่เป็นคนสั่ง
หมูละ กี่กิโลครับ ใช่ครับหุ้นส่วนชีวิตด้วยครับ ต้อง ต้องถามหุ้นส่วนเลย อะถ้าอย่างนั้นต้องขอเชิญละเออคนเก็บกระเป๋าตังค์แน่ๆเลย ขอเชิญเลยค่ะ ครับใช่ครับหุ้นส่วนร้ายและหุ้นส่วนชีวิต อ่ามาแล้วมาแล้วนี่เลยหุ้นส่วนคนสำคัญ ครับ
เป็นมือสับของร้านใช่ไหมคะ เออแล้วยังไงนะคะวันวันหนึ่งกี่กิโล ใช่ครับ ครับ วันตอนนี้ก็ร้อยกว่ากิโล ร้อยกว่ากิโล ครับ จากจากที่บอกว่าขอสิบวันละสิบกิ
โลก็พอขึ้นเป็นร้อยกิโลกรัมโอ้โห เมื่อกี้คุณชิสาบอกว่าเป็นหุ้นส่วนชีวิตเป็นหุ้นส่วนร้านแล้ว
เห็นว่าเป็นมือสับด้วย ใช่ อืมมา มาเลยค่ะ อยากดูลี ครับ
เลยค่ะ ความอร่อยของหมู เชิญเลยค่ะ
กรอบเนี่ยมันอยู่ที่ตอนเราได้ยินเสียงเขาสับ

ต้องมาก่อน เสียงกรุบกรุบกรุบได้เลยค่ะ เลือกได้ชิ้นเลย ค่ะ อ่า ได้ เลยครับ ชิ้นเลย ครับ อุ้ยลุ้นมากเลยอะ เหมือนแบบเด็กอยู่หน้าโรงเรียนอะเขารอจะกินอะ

ในช่วงที่รอฟังเสียงในเคล็ดลับเคล็ดลับความกรอบนิดนึงค่ะ

ทั่วไปอะครับเขาจะหมูเขาจะเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ครับ

ทีนี้ด้วยความบังเอิญนะครับว่าเราต้องการให้
บางทีเอาชิ้นใหญ่ๆนี่มาสับเหมือนทั่วๆไปอะครับ
บางที่มันจะไม่กรอบอะครับเราดูแลไม่ทั่วถึงบางที่บางอะไรพวกนี้ครับ
แล้วก็เราก็เลยคิดว่าทำยังไงถึงฮะหมูกรอบมันต้องกรอบหมดสิครับ
ก็เลยก็เลยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะครับก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราไปเลย ค่ะเอ่อด้านนั้นคะขออภัยนะคะที่เสียงเสียงสับหมูกรอบจะไปรบกวนกัน เพราะว่ากรอบจริงๆ จะให้อภัยก็ต่อเมื่อให้ได้ชิมค่ะ ครับครับ
มา เดี๋ยวนะขออนุญาตก่อนนะ ช่วยคุณผู้ชม ดูก่อน อ่านี่สับเสร็จแล้ว
น้ำจิ้มล่ะคะน้ำจิ้มล่ะคะห้ามขาดนะคะ ครับ น่าทานสุดๆเลย
ไม่ใช่หมูกรอบที่มีแต่มันหมูนะ
คือเนื้อก็มีชิ้นใหญ่มากเลยอะชิ้นใหญ่นี่เลยแล้วกัน
คุณผู้ชม ดิฉันจะขอชิมก่อนจะเริ่ม คนแรกแต่ไม่ใช่คนเดียวใช่ไหม
ได้ทุกคนมีสิทธิ์ให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวดิฉันจะทานนะคุณโจด้งดิฉันฝาก
ดิฉันจะชิมแบบที่ ลูกค้าบอกก็คือผสมสองอย่าง ยังไง
นี่เป็นแบบซีอิ๊วหวานผสมกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานคุณผู้ชมคะทำใจให้ดีดิฉันขออนุญาตค่ะหนึ่ง สอง สามไป
ขอเสียงดังๆค่ะเสียงดังๆค่ะ โอ้โห โอ้โหกรวบกรวบ โอ้ยเอามามาค่ะ อุ้ย
มาค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ดิฉันยังค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคุณยังจะพูดไม่ได้นะคะ โอ้โหขออภัยด้วยค่ะกลืนน้ำลาย แรงมาก คุณดาวเอาหน่อยไหม
เอาแล้ว มันดีมากค่ะทุกคนค่ะ
ดิฉันจะเริ่มตรงไหนก่อนดีคะเนี่ยมาค่ะ คุณดาวจิ้มไปแล้วฮะ
ดิฉันขอ ซีอิ๊วหวานเพียวเตรียมเลย
เออ รึบโอ้โห ไง อืม จุดดวงน้ำลายไหลแล้ว เออ

เดี๋ยวช่วงนี้ให้เฮียหมิงกับเจ๊หมูกรอบฝากร้านหน่อยค่ะเปิดปิดกี่โมงขายวันไหนที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ของเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ

เราเปิดทุกวันนะครับแต่ช่วงหลังนี้วันจันทร์อาจจะ เราอาจจะหยุดสักวันสองวันนี้ครับ
แต่หลังจากนั้นเราจะขายทุกวันเลยครับ อ๋อ